ไม่เคยให้ใครนำนามสกุลจันโอชาไปตั้ง

โดยใช้ชื่อสะพานจันโอชาเพื่อเป็นเกียรติแก่พลเอกประยุทธ์

ปีใหม่ครับท่านประธาน ประชาชนที่จะไปท่องเที่ยวเกาะสมุยครับ ไม่สามารถเดินทางไปเกาะสมุยได้เพราะมีรถจำนวนมากมีท่าเรือแค่สองท่าเรือ รถติดจำนวนมาก ถึงเวลาแล้ว ที่รัฐบาลไทยจะต้องจะต้องสร้างสะพานจากอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรม
ไปอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีสะพานที่จะสร้างใหม่เนี่ยครับ
ผมเรียนว่าเพื่อเป็นเกียรติประวัติ
ของนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันครับ

ก็ตั้งตั้งชื่อสะพานว่าสะพานจันโอชาครับ
กลายเป็นประเด็นดราม่าในโลกโซเชียลชั่วข้ามคืน
หลังนายสายันยุติธรรม สสนครศรีธรรมราชพรรคพลังประชารัฐ
ผุดไอเดียเสนอให้กระทรวงคมนาคม
ก่อสร้างสะพานข้ามจากอำเภอขนอมไปยังเกาะสมุย
เพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรที่ติดขัดอย่างหนัก
โดยให้ใช้ชื่อสะพานจันโอชาตามนามสกุลของพลเอกประยุทธ์
โดยนายสายันให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวี
ถึงข้อเสนอที่ตัวเองนำมาหารือในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร
เมื่อวานนี้ ว่าเป็นเพียงการยกตัวอย่าง
ยืนยันเรื่องนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัว
ไม่ใช่คำสั่งของพลเอกประยุทธ์
พร้อมแสดงความผิดหวังที่สังคมไม่เห็นปัญหาความเดือดร้อนของชาวสมุย
แต่กลับนำเรื่องการตั้งชื่อสะพานมาเป็นประเด็นโจมตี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

มานำเสนอปัญหาในสภาผู้แทนราษฎร อืม
เพื่อยกตัวอย่างว่าในอดีต
ส่วนตอนนี้ยังไม่สร้างทีไม่ออกแบบที
ด้านนายศรีสุวรรณจันยาเลขาธิการองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
มองว่าไม่สามารถทำได้แต่หากใครหวังดีประสงค์ร้าย
ขอให้รีบใช้นามสกุลนายกรัฐมนตรีไปตั้งชื่อให้สิ่งปลูกสร้าง
จะได้มีนายกคนใหม่เพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้เขียนไว้ชัดเจน
ห้ามใช้สถานะหรือตำแหน่งกระทำการเพื่อประโยชน์ของตนเอง
ร้อนถึงผู้ถูกพาดพิงต้องออกมาสำทับ
ไม่เคยอนุญาตให้ใครนำชื่อหรือนามสกุลจันโอชาไปตั้งชื่ออะไรทั้งสิ้น
หากจะรักหรือชอบควรรำลึกถึงคุณงามความดี
ไม่จำเป็นต้องไปตั้งชื่อให้มันมากเรื่อง
โดยเฉพาะถ้าเงินที่สร้างมาจากภาษีของประชาชน

คือไม่ใช่เงินของผมเงินของประชาชนเนี่ยผมไปตั้งทำไม นะเพราะฉะนั้น ผมคิดว่าคนเราเนี่ยมันจะนึกถึงการในความดีที่ทำมากกว่ามั้งไม่ต้องไปตั้งชื่ออะไรหรอก นะมันอยู่ที่คุณความดีนั่นก็แล้วแต่ว่าเขาจะรักเราชอบเรายังไงก็เป็นวันหน้าเป็นเกียรติยศ ชื่อเสียงก็มีแค่นั้นแหละ
ส่วนความเคลื่อนไหวของพรรคอนาคตใหม่
ที่สารรัฐธรรมนูญนัดอ่านคำวินิจฉัย
คดีล้มล้างการปกครองในวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้
ล่าสุดนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรค
และนายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการพรรค
พร้อมใจกันโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว
อย่ากลัวอนาคต ซึ่งมีขึ้นในวันพรุ่งนี้
เพราะอาจเป็นโอกาสสุดท้ายที่จะได้พูดคุยกับประชาชน
ในฐานะหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่
โดยนายธนทรระบุจะใช้โอกาสนี้เล่าให้ฟังอีกครั้ง
ทำไมถึงตั้งพรรคนี้ขึ้นมา

จะจัดการกับปัญหาเศรษฐกิจของประเทศไทยได้อย่างไร
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน